คดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นก็
การฆ่าเสียสุชาติฝังดินทั้งคนทั้งรถนะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้แน่นอนว่าบังฟิศเนี่ย
ตำรวจนำเครื่องบินตำรวจไปรับตัวจากอำเภอน้องเรือขอนแก่น
มาที่ท่ากาศยานานาชาติกระบี่นะคะ
เมื่อคืนนอนคุกหนึ่งคืนวันนี้ตำรวจต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ปรากฏว่าจังหวะที่เอาตัวบังฟิศออกมา
นักข่าวก็พยายามตะโกนถามแน่นอน
คำถามส่วนใหญ่เป็นคำถามที่สังคมอยากรู้
ฆ่าทำไมใครร่วมขบวนการบ้าง
บังฟิศเล่นแง่ค่ะไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะ
พูดเพียงว่าให้การในชั้นศาลเท่านั้น
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
บอกพ่อยังไงบ้างพี่พ่อพี่ครับ สั้น ขอให้การในชั้นศาลครับผม

ชื่อจริงก็คือสุริยาเริงสมุทรอายุสามสิบปี
เป็นผู้ต้องหาร่วมกับพวกอุ้มฆ่านายสุชาติขาวล้วน
หรือที่เราเรียกกันว่าเสียสุชาติอายุห้าสิบสี่ปี
ตำรวจนำตัวบังฟิศออกมาจากห้องสอบปากคำ
ที่สพเหนือคลองจังหวัดกระบี่

ทำไมไม่พาตัวไปที่สพอ่าวนางท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
คือตำรวจเนี่ยเกรงว่าญาติของคนตายเนี่ยจะรุมประชาธรรมบังฟิศ
ก็เลยต้องเอาตัวมาฝากขลังไว้ที่สพเหนือคลองนะคะ
ตำรวจนำตัวออกจากห้องขังบอกว่าบังฟิศเนี่ยมีอาการเครียดกระวนกระวาย
เดินไปมาในห้องขังแล้วนอนไม่หลับทั้งคืนนะคะ
ซึ่งอีกคนหนึ่งที่ตำรวจนำตัวมานี่มาแล้วค่ะ
คุณพ่อสุจินเริงสมุทรนะคะเป็นคุณพ่อของบังฟิศนะคะ
เดินทางมาที่สพเหนือคลองด้วยมาเจอกับลูกชายแล้ว
เพราะว่าบังฟิศร้องขอกับตำรวจบอกว่าอยากให้พ่อเนี่ย
นี่จังหวะที่เขาจับมือกันเป็นการทักทายใช่ไหมคะ

คือบังฟิศเนี่ยร้องขอตำรวจบอกว่าอยากให้คุณพ่อมาร่วมฟังสอบปากคำด้วยนะคะ
ตำรวจก็ทำตามต้องการเอาพ่อของบังฟิศมา
จากการสอบปากคำของบังฟิศเนี่ยยอมเปิดปากยอมรับสารภาพบอกว่า
ลงมือก่อเหตุจริงโดยการทำงานสังหารเสียสุชาติ
แยกออกเป็นสามชุดคือชุดที่หนึ่งชุดร่วมลงมือฆ่า
แบบนี้คุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอนะคะจะได้เข้าใจง่ายด้วยนะคะ
ที่สองชุดช่วยกันขุดหลุมฝังศพ
และชุดที่สามชุดที่ร่วมกันเผาทำลายรถนะคะ
โดยมีบังฟิศกับกิบหลีเขาเป็นพี่น้องกัน
ร่วมอยู่ทุกขั้นตอนทุกขบวนการ
แล้วกิบหลีกับบังหนีตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ

ส่วนเหตุที่ยิงปืนใส่เสียสุชาติแล้วไม่โดน

บังฟิศบอกว่าผมเนี่ยยิงจริงสามนัดแต่ไม่โดนร่างของเสียสุชาติ
คนที่ยิงแล้วโดนคือกิบหลีเป็นคนยิงนะคะอ้าว
แล้วเราก็ถามตำรวจก็ถามว่าทำไมยิงแล้วไม่โดน
ในขณะที่มันจ่อคือบังฟิศบอกว่าตอนที่ผมยิง
ผมกล้ากลัวกลัวปิดตาก็เลยมองไม่เห็นตัวเสียสุชาติ
ก็เลยทำให้ยิงไม่โดนตัวเสียสุชาติ
แล้วคนที่เอาปืนไปจากผมแล้วไปยิงแล้วโดน

สุดท้ายแล้วมูลเหตุในการสังหาร

หลายคนกำลังตั้งข้อสงสัยอยู่และอยากรู้มาก

บังฟิศเปิดปากบอกว่า
แผนการสังหารฆ่าครั้งนี้เนี่ย

ไม่ได้เกิดจากการฆ่า

ไม่ใช่แต่เป็นเพราะทั้งคู่เขาเคยตกลงกันไว้ว่า
เอาแบบนี้บังฟิศกับเสียสุชาติเขาเคยรู้จักกันในคุกใช่ไหม

คุณไปกู้เงินจากสถาบันการเงินให้หน่อย
เพราะอาจจะติดเรื่องของเครดิตต่างที่บังฟิศกู้ไม่ได้
ก็เลยออกปากให้เสียสุชาติไปกู้เงิน
แล้วเขาตกลงกันว่าถ้าเกิดกู้มาได้สามแสนนะ
เดี๋ยวบังฟิศจะแบ่งเงินให้กับเสียสุชาติ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะหลังจากกู้เงินมาแล้ว
ได้เงินมาแล้วไอ้สามแสนบาทเนี่ย
บังฟิศไม่ยอมจ่ายให้เสียสุชาติสักที
เสียสุชาติเองก็มาทวงเงินหลายครั้ง
วางแผนฆ่าแล้วก็พอฆ่าเสร็จปุ๊บ
ก็ขโมยเงินสดจำนวนหนึ่งของเสียสุชาติที่พกติดตัวไปด้วย
วันที่แก๊งตัวเองลงมือสังหารนะคะ
ขโมยเงินสดที่เสียสุชาติพกไปแล้วทำลายหลักฐานหลบหนีไปค่ะ

คือตำรวจตอนแรกจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
แต่เจ้าตัวขอปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และบอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ
ซึ่งแน่นอนก็คงกลัวว่าญาติของเสียสุชาติเนี่ยจะรุมประชาธรรม
มีรายงานด้วยนะครับว่าในการให้ปากคำเมื่อวานนี้
ที่บอกว่าจะไปให้การในชั้นศาล
เขาได้กลับคำให้การนะครับ
บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าอีกแล้วนะ

แล้วก็จะไปให้การในชั้นศาลแทน
แต่ตำรวจก็มั่นใจในหลักฐานหลักฐานเพียบใช่ไหมปุ้ย

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะหลักฐานเนี่ยมีอะไรบ้าง
โดยเฉพาะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
อันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญเชื่อถือได้
แล้วก็มีน้ำหนักในชั้นศาลนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูภรรยาของเสียสุชาติก่อนค่ะ
คือเธอเองก็เดินทางไปรอที่สพอ่าวนาง
ท้องที่ที่เกิดเหตุหวังจะมาดูหน้าของบังฟิศ
แล้วก็อยากถามเลยนะคะว่าบังฟิศเนี่ย
ไปทำร้ายคนที่มีบุญคุณกับตัวเองทำไม
ทำไมถึงฆ่าเสียสุชาติได้ลงคอนะคะ
แล้วภรรยาของเสียสุชาติก็คือคุณน้ำค้างเองก็บอกว่า
คือไม่เชื่อนะ ว่าบังฟิศเนี่ยกลัวถึงขั้นว่าต้องปิดตาแล้วยิงสามนัดแล้วกระสุนเนี่ยไม่โดนตัวเสียสุชาติ
ตอนนี้เนี่ยคนที่ยิงจริงก็คือบังฟิศเนี่ยซัดทอดไปบอกว่ากิบหลีนะคะ
ภรรยาของเสี่ยสุชาติเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อค่ะ ดีใจค่ะแล้วก็ดีใจแล้วอย่างน้อยก็เออก็จับจับจับตัวพ่อมาได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะจับได้ละดีใจค่ะ ก็อยากจะมาถามมันนั่นแหละว่ามันทำได้ไงเนาะ กับคนคนหนึ่งที่มีพระคุณกับมันอะขนาดต้องฆ่ากันแบบโหดขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม มันมันวางแผนแบบเออมันเยอะมันมันจริงๆยิงอืม อืมอืม แกแค่
ทีเดียวแกก็ตายแล้วแหละเราจะยิงมันไม่ไม่ถึงขนาดแบบฆ่าโหดขนาดนั้นนะนะเดี๋ยวพี่ลองหลับตายิงมันมั่งดูตามันจะโดนไหมไม่ต้องจับมันติดคุกก็ได้อะ
มามาแลกกันเนี่ยเอาใจวัดใจกันมาเลยเอาพี่หลับตายิงมาเนี่ยสามนัดจ่อในรถเนี่ย

อยากรู้เหมือนกันว่าจะโดนมันไหมแค่ตัวแบบหน้าหน้าด้านลอยไปอย่างนั้นอะ
สิ่งที่ภรรยาให้ข้อมูลเนี่ยคือภรรยาไม่เชื่อนะ
ไปสอด รับ สิ่งที่พี่เบิร์ตพูดเมื่อสักครู่บอกว่ากลับ คำให้การจับ ตัวก้อนมาได้ แล้วค่ะ จับ ได้
ไม่ได้ยิงนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า
เพราะว่าหลับตายิงไอ้กระสุนที่มันออกจากกระบะกระบอกปืน
ที่เขายิงเนี่ยก็เลยไม่โดนตัวเสียสุชาตินะฮะ
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เพราะลักษณะการยิงมันเจาะมันจะไม่โดนได้ยังไงนะฮะ
ทีนี้มันมีประเด็นอีกสำคัญอีกประเด็นหนึ่งพ่อบังฟิศค่ะ
พ่อบังฟิศคำถามคือตอนที่ก่อเหตุเนี่ย
วันที่สามพฤษภาคมพ่ออยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เพราะคนที่ไปร่วมในขบวนการเขาบอกว่า
บังฟิศกับพวกเนี่ยจับตัวเสียสุชาติไปที่บริเวณห้องหลังบ้าน

แล้วตอนที่จับตัวเสียสุชาติไปเนี่ยแล้วทำอะไรกันเนี่ยนะคะลักษณะข่มขู่เนี่ย

เรื่องนี้ค่ะภรรยาของเสียสุชาตินะคะบอกว่า
กรณีนี้เนี่ยกรณีที่พ่อของบังฟิศอยู่ในเหตุการณ์
หรือไม่อย่างไรนั้นนะคะเธอบอกว่าเธอไม่รู้จริง
แต่หากเป็นจริงนะหมายถึงว่าพ่อรู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ย
ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อของบังฟิศด้วยค่ะ
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวอีกสองคนที่ยังคงหลบหนี

และจะไม่ยอมเผาศพของเสียสุชาติ
จนกว่าจะจับกลุ่มตัวกิบหลีแล้วก็บังหนีได้นะคะ
ทีนี้มาเรื่องของพยานหลักฐานที่พี่เบิร์ตบอกว่า
มีหลักฐานที่มัดตัวแล้วก็แน่นหนาเนี่ยนะคะ
ตำรวจยืนยันบอกว่าคดีนี้มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจไปเก็บมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยชิ้น
มีการตรวจยืนยันมัดตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่ามีผู้ต้องหาทั้งหมดกี่คน
แต่เอาล่ะที่แน่ตำรวจออกหมายจับไปแล้ว
ทั้งหมดห้าคนจะออกหมายจับเพิ่มเติมหรือไม่

เพราะตอนนี้ยังต้องติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนี
แล้วก็สอบปากคำพยานต่างหรือคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
อีกทั้งเครือข่ายของบังฟิศที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปเบื้องต้นค่ะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับบังฟิศ
ทั้งหมดแปดข้อหาด้วยกันนะ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้โทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นอำพลาง
ทำลายศพนะคะแล้วก็ข้อหาอื่นตามกราฟิกหน้าจอ
หนักทั้งนั้นเลย ร่วมกันเป็นซ่องโจรด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้ตำรวจจะนำตัวบังฟิศไปฝากค้างต่อสาร

ในชั้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษค่อนข้างสูง

มีพฤติการที่จะหลบหนีด้วยนะคะครับ ใช่ครับ